แล้วผู้ชายคนนี้เขาทำงานอยู่ในกองถ่ายไง

แล้วไปมาเขาโดนเอากระบองฟาด

ว่าตำรวจเรียกตังค์จากฝั่งผู้เสียหาย

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นฝั่งผู้เสียหายเลยนี่
ไปร้องพี่เอกพบสายใหม่ต้องรอด
จะเป็นเรื่องตำรวจเฉาโชว์อะไรอีกหรือเปล่านะ

คนที่เดินอยู่เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยคือในเดี่ยว
เราเรียกแบบนี้ละกันอายุสามสิบปีนะคะ

ก็ดูรอยที่โดนทำร้ายโดนอันนี้โดนช็อตด้วยไฟฟ้า
ซึ่งทางพี่เอกพบเนี่ยนะพาในเดี่ยวไปพบกับ
พันธุ์ตำรวจเอกประภาษณ์แก้วฉีด
ผู้กำกับสนโคครามเลยจะแจ้งความร้องทุกข์
เพราะว่าโดนตำรวจชุดเฉพาะกิจจู่โจมของสนโครครามนี่แหละ
คุมตัวตอนนักสี่ทุ่มเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นตัวในเดี่ยวเขากำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วจู่รถตาโล่ของตำรวจปาดหน้า
แล้วมาตรวจค้นหน้าร้านอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทาน่ะ
ถามเรื่องยาเสพติดในเดี่ยวก็บอกว่าเปล่าไม่ได้เสพมา
เอาถามเรื่องมอเตอร์ไซค์และอย่างมอเตอร์ไซค์มันเป็นชื่อน้องสาวไง

แต่พอจะเอาเอกสารให้ตำรวจก็ไม่ยอมดู

บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะลองฟังในเดี่ยวค่ะ
อยู่ดีจะให้ผมคุกเข่า

เอามือไพ่หลัง
แต่ผมไม่ยอมครับผมก็ยืนแบบกางแขนอย่างนี้

ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
เขาก็พอผมไม่นั่งปุ๊บเขาก็ตีผม
เขาตีผมเขาเขาผมไม่ลงเขาไฟฟ้าช็อตผมอีก
ช็อตสามทีตีประมาณสามสี่ที
นี่ที่บอกว่าตีสามสี่ทีนี่คือเอากระบองนะ

อันนี้คือโดนในปืนช็อตไฟฟ้า

พอเขาตรวจสารเสพติดผมมันไม่เจออะไร

ก็ผมต้องตัดสายเคเบิ้ลไทยในกองถ่าย

ดังนั้นผมก็เลยบอกเจ้าหน้าที่
แล้วเนี่ยร่องรอยที่แผลที่ขานี่คือโดนกระบองฟาดทั้งนั้นเลยนะ

ผมก็เลยบอกว่ามีดผมเอาไว้ทำงาน
จู่ตำรวจเอามีดที่มันใหญ่กว่าที่ผมพกน่ะ

ผมก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ของผมนี่นะ
ทีนี้ในเดี่ยวบอกเลยนะตำรวจขู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดไม่รับเนี่ยเดี๋ยวโดนข้อหาครอบครองยาเสพติดนะ
ทีนี้ก็เลยต้องยอมทำตามแล้วก็โดนปรับไปร้อยหนึ่ง

ก็นั่นน่ะสิฟังแล้วก็หมวดคิ้ว

ไม่ใช่แค่นั้นนะน้องของคุณเดี่ยวมาถึงที่โรงพัก

คุณต้องจ่ายค่าทำขวัญมา
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจเรียกค่าทำขวัญจากน้องสาว

ก็พี่ชายคุณขัดขืนไม่ยอมให้จับคุณต้องจ่ายมาห้าร้อย

ก็เลยสั่งให้พนักงานสอบสวนต้องตรวจสอบซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เดี๋ยวต้องดูนะว่าตำรวจที่ชุดที่นายเดี่ยวบอก
เป็นชุดเฉพาะกิจจู่โจมที่สนโครครามทำผิดจริงหรือเปล่า
ถ้าผิดจริงนี่ผู้กำกับบอกแล้วนะไม่เว้นไม่เอาไว้แน่นอน
แล้วเดี๋ยวต้องดูนะว่าพี่เอกพบเนี่ย
เขาจะพาไปพบตำรวจผู้ใหญ่คนไหน